ปิดฉากลงแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ สองพันสิบหก ที่ไทยนั้นได้เป็นเจ้าภาพค่ะ
สำหรับผู้ที่ชนะนั่นก็คือมาเลเซียนะคะเอาชนะคู่แข่งจากจีนไปด้วยเวลาเพียงแค่ ยี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้น
ส่วนไทยเองค่ะก็ได้รางวัลกลับบ้านไปด้วยนะคะนั่นก็คือรางวัลความคิดสร้างสรรค์ดีเด่นค่ะ
ติดตามจากรายงานคุณจีรภาสุริสุขค่ะ
เสียงชัยโยที่เกิดขึ้นหลังหุ่นยนต์ของทีมมาเลเซีย
นำกังหันลมไปติดตั้งได้สำเร็จ

คู่แข่งเท่ากับเสียงประกาศชัยชนะในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ
โดยเฉือนเอาชนะตัวเต็งจากจีน
หลังจากต้องแข่งขันกันถึงสองรอบ
ซึ่งกติกาการแข่งขันจะต้องแบ่งผู้เข้าแข่งขันเป็นสองทีม
คือสีแดงและสีน้ำเงิน ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะใช้หุ่นยนต์สองตัว
โดยจะต้องพาอีโคโลบอทนำใบพัดกังหันลมไปติดตั้ง
ที่สถานีกังหันลมซึ่งถือว่าเป็นจุดหมายปลายทาง

นั่นก็คือทางลาดชันขึ้นเนินเขา แม่น้ำและทางลาดชันลงเนินเขา
โดยใช้พลังงานจากหุ่นยนต์ไฮบริดเป็นตัวขับเคลื่อนพาไปภายในเวลา สาม นาที
ในรอบแรกทีมจากมาเลเซียเป็นฝ่ายชนะ หลังกรรมการตัดสินให้ฝ่ายจีนแพ้ฟาวล์
แต่เมื่อทีมจีนขอคำชี้แจงและดูการตัดสินใหม่อีกครั้ง
ผลปรากฏว่าเกิดข้อผิดพลาดในการตัดสิน
จึงทำให้เกิดการแข่งขันใหม่ในรอบชิงชนะเลิศอีกครั้งค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้ทีมมาเลเซียสามารถเอาชนะได้อีกครั้ง
ภายในเวลา ยี่สิบเก้า วินาที
หลังทีมจากจีนนำใบพัดกังหันลมไปติดตั้งในรอบแรกไม่สำเร็จ
ทำให้ต้องเสียเวลาในการนำหุ่นยนต์เคลื่อนตัวมาติดตั้งใหม่อีกครั้ง
และในปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
ภายใต้กติกาการแข่งขัน
พลังงานบริสุทธิ์จุดประกายโลก
โดยทีมจากมาเลเซียเขาใช้เวลาเตรียมตัวถึง เก้า เดือน
ซึ่งเขามั่นใจในเทคโนโลยีของเขามาก
และรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แข่งขันกับทีมที่เก่งอย่างจีน ขณะที่ทีมไทยแม้จะไม่ได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ แต่ก็ได้รับรางวัลความคิดสร้างสรรค์ดีเด่น ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับรางวัลถึงสอง
ก็เป็นรางวัล Best of Idea กับ Toyota Award นะครับ ก็ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับรางวัลกลับบ้านนะครับ
แต่อย่างน้อยเราก็ยังได้รู้มีประสบการณ์มีสัมพันธมัยตรีกับต่างชาติครับผม
โดยประเทศญี่ปุ่นจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในปีถัดไปที่กรุงโตเกียว